สวัสดีค่ะ ข้าวใส่
ไข่ สด ใหม่

ให้เยอะว่าที่เจ้าสาวแม่นั่ง

มามาแล้ว เป็น โอ้คุณ

เรียบง่ายดีเนาะ เออเราก็เป็นคนง่าย
คบกันมานานหรือยังน้อง คบกันมานานหรือยังอะคะก็จะสามปีแล้ว

ไม่ได้ไปกล่าวเก่งนะแม่แต่มันไม่ได้มีใครมานั่งถามเรา
นึกออกไหมแล้วเราก็รู้จักกันมาสักพักนึงอะไรอย่างนี้
จุดเริ่มต้นของความรักมันไปเริ่มต้นที่ไหน

เป็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันที่แบบว่าอยู่ดีมีใครสักคนนึงแนะนำ
เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เราไม่ไม่ชอบใครแบบ

เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบว่าคนทุกคนโทรศัพท์มาจีบรถเมย์จะจีบ
แล้วฉันบอกอ๋อไอ้เมย์มันจะเปิดเรื่องความรักหรือเปล่าก็ไม่รู้

ว่า ใช่ เขาเปิดมา นานแล้ว เห็นเปล่า เจอมาเป็นปีแล้ว อะ
คือเรื่องความรักเขาเปิดมานานแล้ว
แต่เพียงแต่ว่าดูเซ็กซี่นะ

เลยเล่นละครมาต้องนานนะ เวลาฉากขอได้งานเออพอมัน เออคราวนี้
โดนเองมันพูดไม่ถูกอะ มันก็จะแบบว่าคิดไม่ออกว่า เหรอเขาไม่ได้มานั่งแบบ
ว่าคุกเข่านะ ไม่มีอารมณ์นั้น ไม่มีอารมณ์นั้น สำหรับพี่คนนี้ แล้ว แล้วตอนนั้น น่ะ เราเคยโทรไปเตรียมกับพี่บอลแล้ว ว่าเราจะแบบเซอร์ไพรส์อะไรสักอย่างหนึ่ง โทรไปเตรียมด้วยเหรอ
แล้วบอกว่าเราก็บอกอุ๊ยพี่บอลก็เดินเข้ามาคุกเข่าขอพี่เมย์ตรงนี้เลยนะ

จริง เขาเป็นคนทำไม่เป็น ผู้ชายเขาไม่ผู้ชายแบบนี้

แล้วยังจำพอได้ไหมว่าเขาพูดอะไร

เขาแค่บอกว่าต้องอย่างนี้แล้วแหละ

ไม่เราไม่ได้มาเป็นเราไม่ได้มาเป็นแหวนแต่งงาน

แหวนพี่ คือโทรศัพท์อะ พัง แหวน ออกไม่ได้ใส่มา

คือโทรศัพท์อะคือปกติเนี่ยวันเกิดหรืออะไรก็
แต่บางทีเขาก็จะซื้อโทรศัพท์ให้อะไรอย่างนี้
เป็นของขวัญบ้างปะปลายใช่ไหม

รอบนั้นเนี่ยก็คือให้มาเป็นแบบว่าโทรศัพท์
เราก็คิดว่าเออสงสัยเปลี่ยนไอโฟนให้ใหม่

มันถึงเป็นแหวนอยู่ในกล่องโทรศัพท์
คือไม่มีมานั่งแบบแหวนเหมือนคุกเข่า
อันนี้เก๋กว่าเก๋กว่า

แล้วผู้ชายเตรียมตัวจะเป็นไฮโซหรือยัง

จะต้องได้สถาปนาเป็นไฮโซแล้วบอกเขาหรือยัง

เราอยู่ของเราเงียบเราไม่ต้องไปเป็นไฮโซไฮโซ
ตามปากของคนอื่นเข้าใจคำนี้ไหม

เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำเหมือนดารา
ทำมาหากินอะไรหลายคนอยากจะรู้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

อย่างชายหญิงเวลาเลิกลาปัญหาอีลุงตุงนังกันขนาดไหน
ไหนจะเรื่องของทรัพย์สินที่จะต้องมาแบ่งแยก
แล้วก็มีลูกเต้าเอาลูกเต้าก็พินาศสันตโลจะอยู่อะไรยังไงกับใคร
แย่งลูกแย่งเต้าไอ้พวกพรบกับผู้ชายผู้ชายแต่งกันเอง
เอาลูกมาเลี้ยงเอามาเลี้ยงใบต่างก็ต้องจดว่าเป็นลูกใบมะลิ
พอเวลามันเลิกแล้วมันจะอยู่กับพ่อหรือกับพ่อคนไหน

มีคู่ที่สร้างตัวอะไรขึ้นมาอย่างนี้มันเหมาะ
คู่ที่เขาสร้างตัวกันมาเหมาะเนี่ยนะ
ชายจริงหญิงแท้เนี่ยร้อยคนจะมีสักหนึ่ง
แล้วนี่ชายกับ ชาย จะมีสัก หนึ่งคืออะไรแม่
จะมีที่อยู่รอดเนี่ยได้เนี่ยแค่แค่หนึ่ง
ไม่ว่าหญิงหรือชาย ก็มีแค่หนึ่งอะก็มีแค่หนึ่งอะ
บอกคู่อื่นแม่บอกตัวเองก่อนแม่ต้องรอต้องปลดล็อกเขาก่อน

ไอ้เปรตนี่ไอ้เปรตไม่มีฉันไม่มี อ้าว โอ้ ไม่ต้องปลดล็อกเขา ก่อน นางบล็อกเหรอ โอ้ยพอแล้วแม่ เขาบอกว่าอย่างงอนเยอะ
ไม่ไม่ไม่มดเรื่องอะไรนะพูดพูดไป ไม่ไม่ ไปเรื่องอื่นกันดีกว่ามดพูด อย่างนี้ ถามพี่เมย์ก่อนมีเลิกหรือยังคะ เลิกไหนคะ อืม เลิกแต่ไรเออก็ไม่ได้ถามแล้ว เอาตอน
ดีใจกับน้องเห็นนั่งกันมา

จันทร์หน้าจันทร์ที่สิบสามครบรอบ ครบรอบ

เข้าสู่ปีที่หกเข้าสู่ปีที่หกแล้วเหรอ?
แล้วเธอลองคิดดูสิเริ่มต้นที่เราทำข่าวใส่ไข่นะ

ทำงานไปได้สามปีอยู่นางมีแฟน

ไม่ใช่เราก็ต้องมั่นใจแล้วชัวร์ก่อนไง เรานี่นะแม่มีไปสองแล้วนะ